ล่าสุดนั้นทางด้านของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานพร้อมกับพยาน
เดินทางไปให้ถ้อยคำกับปปชนะครับ
พร้อมกับมั่นใจนะครับว่ามีหลักฐานแล้วก็สามารถที่จะเอาคนผิดนั้นไปลงโทษได้ครับ
ผลตรวจโทษสุรเชษฐหักพานนะครับที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แล้วก็อดีตผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
พร้อมด้วยอดีตรองผู้บัญชาการสตมครับ
แล้วก็รถตรวจการไฟฟ้าของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

เพราะว่าไปเจอปัญหาด้านการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่โปร่งใส
วันนี้ก็เดินทางเข้าไปพร้อมกับหลักฐานต่าง
ไปให้ถ้อยคำต่อปปชในฐานะพยาน
โดยพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์นั้นบอกว่าวันนี้นั้นเป็นวันที่รอคอยที่จะเป็นพยานมานานแล้ว
ครั้งนี้เนี่ยนะจะขอพูดเรื่องนี้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
จากนี้ไปเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของปปชที่จะไปไต่สวนข้อเท็จจริง
พร้อมเชื่อว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนั้นจะไม่ส่งเสริมคนที่ทำเรื่องไม่ดีแน่นอน ตามเนี่ยผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับนะก็ทั้งหมดนะครับนะผมมั่นใจว่าเมืองไทยเนี่ยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงพระหลักเมืองมีนะครับพระสยามเทวาธิราชมีใครก็ตามช่อราชบังหลวง
เนี่ย มัน มีอันเป็นไปหมดแล้วครับนะฮะ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ โลกมันเจริญแล้วนะครับนะกระบวนการยุติธรรม มีความชัดเจนนะอย่าไปนึกว่าอะไรที่เราทำแล้วเขาจะไม่รู้นะครับ
อย่าไปเอามือแค่ฝ่ามือมาปิดฟ้านะครับมันต้องพอกันได้ทีนะครับ
แล้วไอ้วิธีการแบบเก่าๆโบราณนะครับไปยิงนู่นยิงนี่ขู่เขานะครับ
ผมต้องเรียกว่า คืออย่านึกว่าเขาไม่รู้นะครับ
วันนี้ คนที่ไม่รู้เนี่ยนะฮะก็คือ ตัวเองเนี่ยไม่ไม่รู้
ตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าเขารู้กันหมดแล้ว
โดยหลังจากที่ใช้เวลาในการให้ข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่ของปปชนานกว่า สอง ชั่วโมง
เจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งนะครับว่าปปชนั้นกำหนดประเด็นครับ
ในการให้ชี้แจงเพิ่มเติมก็ต้องกลับไปทำเอกสารเปรียบเทียบราคา
เรื่องของปืนไฟฟ้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอัจฉริยะเครื่องละสองแสนบาท
มันมีที่มาที่ไปยังไงนะทั้งที่คอมพิวเตอร์จริงเนี่ยตามตลาดมันสองหมื่นไม่ใช่หรอ นั่นน่ะสิ

ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยนะมันก็สามารถเลือกยี่ห้ออื่นได้นี่